คุณผู้ชมมาดูความเดือดร้อนของพี่น้องชาวจังหวัดประจวบคิริขันกันหน่อยนะคะ
ฉันไม่แน่ใจว่าน้ำปลาปลาที่จะให้ดูต่อไปนี้กับเสื้อคุณอรัชพร

คุณค่ะเขาบอกว่าใช้แทบไม่ได้เลยค่ะ
ความทุกข์ร้อนของพี่น้องเราต้องสื่อสารให้นะคะ
เราต้องนี่ไง เปรียบเทียบสิ
มันเป็นเหมือนสีสูตรผมแล้วมันคือน้ำตาลแล้ว

เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะแปลงฟันล้างหน้าอาบน้ำกันยังไง

เนี่ยชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองประจวบคิริขันนะคะ
บอกว่าน้ำปลาปลาเป็นสีเหลืองแล้วก็มีตะกอน
กลัวมากเลยว่ากลัวมันจะสกปรกแล้วมันจะส่งผลอันตรายกับร่างกายนะคะ
ตอนนี้ไม่กล้าแล้วไม่กล้าใช้อาบน้ำไม่กล้าใช้แปลงฟัน

ทุกครัวเรือนในเขตเทศบาลเมืองประจวบคิริขันเขาได้รับผลกระทบแบบนี้ค่ะ
เราไปสอบถามพูดคุยกับชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองประจวบคิริคัน
ชื่อว่าคุณนิตยาพงศ์อนันต์บอกว่าน้ำประปามันเหลืองเหลืองมากถึงเหลืองมากที่สุด
โดยเฉพาะในวันที่ฝนตกหนักลักษณะเหลืองเหมือนเหมือนน้ำชาสีเข้ม
เราเห็นแล้วนะคะเมื่อสักครู่ตอนนี้ส่งผลกระทบเป็นอย่างมาก
การใช้ชีวิตประจำวันก็ค่อนข้างยากลำบากเพราะว่าน้ำแน่นอนว่าเป็นปัจจัยที่เราต้องใช้ใช้ตลอด
ไม่ว่าจะล้างถ้วยล้างชามล้างแก้วอาบน้ำซักผ้าก็ซักไม่ได้
คุณถ้าเกิดว่าเอาน้ำแบบนี้ไปซักผ้าสีขาวจะเกิดอะไรขึ้น
นึกออกไหมมันก็กลายเป็นสีแบบนี้ค่ะ
อีกคนหนึ่งคุณผู้ชมเราไปสอบถามนะคะชื่อว่าคุณรุ่งนภาหอมสกุล
เป็นผู้จัดการสำนักงานประปาส่วนภูมิภาค สาขาประจวบคีรีขันธ์เขาก็เปิดเผยนะคะ
สาเหตุที่น้ำประปาเหลืองแบบนี้เกิดจากธาตุแมงกานิสทำปกติกิริยากับคลอรีน
ในกระบวนการผลิตน้ำปลาปลาจึงส่งผลให้น้ำปลาปลามันมีสีเหลือง
ส่วนแมงกานิส มาจากน้ำดิบในอ่างเก็บน้ำคลองบึง
ซึ่งปกติแพร่ที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำจะสูบน้ำคือบริเวณผิวน้ำออกมา
แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้ฝนมันตกหนักทางปากใต้นะเกิดคลื่นลมแรงในอ่างเก็บน้ำ
ก็เลยส่งผลให้น้ำมันขุ่นขุ่นแบบขุ่นเยอะเลยอะค่ะ ส่งผลให้สายไฟเนี่ยเสียดสีแล้วก็ชำรุดขาด ครับ
ทำให้เครื่องสูบน้ำเนี่ยที่ใกล้ผิวดินเนี่ยหรือว่าใกล้ก้นอ่างเนี่ย
ซึ่งมันมันต้องบอกว่าไงมันมีลักษณะของเป็นความเป็นแมงกานีสสูงอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยใช้การไม่ได้ น้ำก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมได้มีการถ่ายเทน้ำทิ้งนะคะ
ซึ่งเป็นน้ำค้างท่อที่มีสีเหลืองจำนวนสิบห้าหัวจ่าย
ในท่อน้ำประปาโดยเฉพาะในท่อดับเพลิงในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์
ตำบลคลองวานเพื่อให้น้ำใสสะอาดมากขึ้น
แก้ปัญหาเบื้องต้นแบบนี้ไปก่อนนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราติดตามให้นะคะว่าแก้ปัญหาแบบนี้แล้ว
มันน้ำปลาปลามันยังเป็นแบบนี้หรือเปล่า